มีปัญหาเรื่องของการจอดรถอีกแล้วอะค่ะคุณภาคภูมิ
คราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดศรีสเกต
เขาบอกว่าเขาไปจอดรถคือมันก็เป็นริมถนนนั่นแหละ
แต่มันเป็นหน้าร้านขายแบตเตอรี่
แล้วร้านนี้เขาบอกว่าจอดไม่ได้หรอก
เพราะว่าหน้าร้านตรงนี้เขากันเอาไว้สำหรับลูกค้าของร้านเท่านั้น
แบบนี้ค่ะแต่คนที่ไปจอดเขาบอกว่าอ้าวมันก็ถนนสาธารณะ

คือถ้าไม่ได้มีป้ายห้ามจอดอ่า
ไม่ได้เป็นขาวแดงอะไรแบบนี้ใช่ไหม
คือถ้าโอเคละมันหน้าร้านคุณแต่มันคือถนนสาธารณะ
แต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหผู้เสียหายเขาบอกเขาโดนแบบนี้เลย
น้ำมันเครื่องกัดสีเอามาฉีดเอามาสาดใส่รถ

แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรหลักฐานไม่พอ
ก็เลยไม่รับแจ้งความ แล้วเจ้าของร้านก็โทรศัพท์ไปขู่ให้เธอลบโพสต์ด้วย
อืม บอกว่าเนี่ยทางร้านได้รับความเดือดร้อน เนี่ยค่ะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคุณผู้ชม
ถามเรื่องนี้กับสัตวแพทย์หญิงนันทการศรีผุยเขาเป็นเจ้าของโพสต์นะคะ
คะ เธอก็พาทีมข่าวไปดูรถก่อนเลย เนี่ยรอบคัน ร่องรอยเป็นจุดกระด่างกระดำแบบเนี้ยนะ ครับ
เธอเล่าให้ฟังว่าสามมกราคมที่ผ่านมาเอารถไปจอดตรงภาพเมื่อสักครู่อะค่ะ
ซึ่งจริงจริงแล้วมันก็ไม่ใช่หน้าร้านแบตเตอรี่ซะทีเดียวแต่ว่าจุดที่เธอไปจอดเนี่ย
ห่างจากที่ทำงานเธอไปแค่ประมาณห้าสิบเมตร
พอเลิกงานมาที่รถก็เห็นว่ารถมีคราบน้ำมีรอยด่างทั้งคัน
อืมเธอก็ไม่เอกใจอะไรเพราะว่าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
มารู้ความจริงอีกทีว่ารอยด่างที่เกิดขึ้นน่าจะถูกน้ำมันเครื่องกัด
แล้วก็พอจะรู้ตัวคนที่ทำเธอก็เลยไม่กล้าเอารถไปจอดอีก
อันนี้สามมกราคมนะยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ลูกน้องของเธอก็เอารถไปจอดที่เคยจอดแล้วก็มีรอยด่างอะค่ะ
ลูกน้องไม่รู้ ลูกน้องไม่รู้ว่าถ้าไปจอดตรงนี้จะเจอกับอะไรบ้าง
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงลูกน้องรีบมาบอกเลยว่าเนี่ย
เห็นว่ามีคนที่อยู่ในร้านแบตเตอรี่ฉีดน้ำอะไรก็ไม่รู้ใส่รถเธอ
ฉีดมาจากชั้นสองของร้าน เธอก็ไปถามกับเจ้าของร้านขายแบตเตอรี่ อืม
แต่ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้ เธอมีหลักฐานว่ามีคนเห็นว่าร้านแบตเตอรี่นี่แหละ
สาดน้ำมันเครื่องมาจากร้านจริงแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ที่สถานีตำรวจเรียบร้อยแล้วครับสาเหตุที่เอารถไปจอดตรงนั้น
เธอก็เลยบอกว่าจริงแล้วที่หน้าร้านของเธอมีการซ่อมทำกระเบื้องใหม่
ก็เลยจอดไม่ได้เธอก็เลยไปจอดอีกที่นึงซึ่งก็ไม่ได้ขวางทางเข้าออกร้านแบตเตอรี่นะ
แต่ว่าจอดเอาไว้หน้าบ้านที่เป็นกระจกตามภาพที่เธอโพสต์เอาไว้อะค่ะ
เธอก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้พอเธอโพสต์เอาไว้เสร็จสับเรียบร้อย
บอกว่ามีคนเคยโดนเหมือนกันเลยสามคน
เธอบอกว่ารถของเธอเนี่ยก็ให้อู่ซ่อมรถประเมินความเสียหายประมาณ สองหมื่น บาท
เธอก็หวังว่าคนทำเนี่ยจะต้องมารับผิดชอบนะ
กับ น้ำ อะไรอะพวกน้ำมันน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
ผสมกันแบบหลายหลายสัดส่วน เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไมมันถึงกัดสีได้ขนาดเนี้ยเราสงสัยเฉยเราก็ขับรถไปจอดเทียบดู
แล้วก็ถ่ายสถานที่เกิดเหตุว่าตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ก็มีรอยด่างในพื้นถนนคอนกรีตนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นหมอก็ไม่ได้ไปจอดตรงนั้นอีกเลย
ถ้าเราไปจอดเองเราจะไปจอดในวัดค่ะแล้วทีเนี้ยน้องผู้ช่วยอะ
วันนั้นเขาไปจอดให้ น้อยครั้งอะที่เราจะไปจอดรถเองแหละ
แต่ว่าน้องผู้ช่วยเขาจะไปจอดให้ค่ะแล้วทีนี้เขาก็ไปจอดตรงตรงเนี้ย
แต่หน้าร้านเขาอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้
ล้างรถหรือว่าทำอะไรพวกเนี้ยค่ะ เออเธอบอกว่าก็ไม่ได้แบบโอ้โห
ไปขวางทางเข้าออกร้านเขาไม่ได้แบบหน้าร้านซะทีเดียว
ก็ห่างออกไปนิดนึงอะ ทีมข่าวของเราก็ไปคุยจากคนแถวนั้นน่ะนะคะ
ก็มีข้อมูลว่าหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะแต่ก็ไม่อยากจะมีเรื่องอะไร
ก็เอารถไปซ่อมสีเองอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเจ้าของร้านแบตเตอรี่ที่ถูกกล่าวหา ครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามไปสอบถามเรื่องราวอีกมุมหนึ่งจากร้านแบตเตอรี่นะ
ก็ไม่อยากฟังความข้างเดียวนึกออกมาก็ไปถามจากร้านเขาเหมือนกัน
แต่ทางร้านแบตเตอรี่เขาไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรอะค่ะบอกแค่ว่าเดี๋ยวไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรมอย่างเงี้ย
อืม ทีเนี้ยทางตำรวจสพเมืองศรีสะเกษบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ได้สอบสวนพยานผู้เสียหายไปแล้วสามคนส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหาก็จะต้องมีการออกหมายเรียกให้มาสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
ปัญหาโลกแตกอะไอ้จอดรถริมทางแบบเนี้ยค่ะ แล้วมัน ไม่มีกล้องเลยฮะ
อืมมันเลยไม่มีหลักฐานไง ต้องให้ตำรวจไปดูว่ามันมีกล้องอะไรแถวนั้นหรือเปล่าใช่ไหม